ส่วนความขึ้นไหวของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับในวันเสาร์นี้นะครับ
ติดตามกันได้นะครับกับนักมวยจอมดีเดือดนะครับ

เจอกับมวยฝีมือติดตามความพร้อมได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
เอาละครับคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้ใครจะแพ้หรือชนะไม่รู้นะครับ
แต่ที่รู้คือสนุกดุเดือดแน่นอนเพราะว่าสิงห์สุริยากะว่าจะมาเดินเปิดเกม
ทะเลาะตามสไตล์ตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับ
ส่วนการฟิตซ้อมล่าสุดก็อย่างที่เห็นด้านหลังผมนะครับ

ไฟต์นี้เตรียมตัวเป็นไงพี่เต็มที่เต็มถังกว่าไฟต์ก่อนหน้านี้ไหม ไฟต์นี้เตรียมตัวเต็มที่ครับกะแก้มือขุนศึกชอห้าขุนศึกเอกบางไทรครับ แต่ว่าบางทีขุนศึกก็ไม่พร้อมก็ถอนไป ก็เลยเจอพระราชยาหลวงชอห้าพยัคฆ์ ก็พญาหลวงก็มวยเก่า แต่ว่าเรามันมวยเด็กหนุ่มฟอร์มสด ก็ใช้ความสดบท

ดีไอคิวสมองนี่ใช้ได้เลย ใช้ได้

เพราะเราต้องใช้ความสดบวกความเก่าอยู่แล้ว ไฟต์นี้

เป็นไงไฟล์นี้มาดูการฟิตซ้อมของเจ้าสิงห์สุริยาด้วย
นี่คือพี่นกยีนนะครับคืออีกหนึ่งผู้สนับสนุน
พูดอะไรหน่อยไฟล์นี้การฟิตซ้อมเป็นไง ครับซ้อม

อาชีพเต็มที่ชนะเอาไปเลยห้าหมื่นบาท ครับผม

ครึ่งแสนห้าหมื่นบาท

ที่แล้วหลายคนจะผิดหวังของฟอร์มการชกของสิงหุริยานะครับ
แต่ว่าไฟล์นี้ทั้งเรื่องของตัวเงินอัดฉีด
ชห้าพยักษ์เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่นั่นกันครับ
เจอกับสิงห์สุริยาเชื่อเหลือเกินว่าเขาต้องเดินเข้ามาเราเนี่ยตั้งรับยังไงกลางตำรารับทันหรือเปล่า
เรื่องที่มวยเดินเข้ามาเนี่ยพวกกับทีมงานก็วางแผนกันเรียบร้อยแล้วครับ
เพราะผมตั้งเกมไว้ให้เด็กแล้วคือมวยเนี่ยเขาเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขามวยขวา
เราพยายามออกขวาแล้วก็วางแข้งซ้ายออกหน้าไม่ใช่ถอยนะคือมวยเราพยายามออกออกออกด้านขวาครับ
เพราะว่าการวางแผนหรือว่าการอันนี้เราก็ สองสามอาทิตย์แล้วครับที่ที่วางแผนเตรียมแผนไว้กับเด็กเด็กเนี่ย
แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรไปมากเพราะว่าเอาไว้ตอนเจอกัน ไว้เจอกันแล้วว่า จะทำยังไง
แต่แผนเราเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับไว้สู้เต็มที่ครับ
ก็ต้องอุบไตไว้ก่อนบอกได้แค่เพียงว่าถ้าเขาเดินมาเนี่ยตบออกข้างแล้วก็ใส่แข้งไปเลย

คู่นี้พญาหลวงเก๋ากว่านะครับต่อให้สองปอนด์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แหมท้าใจเซียนเลยนะครับ
เดี๋ยวดูว่าจะเป็นของใครเจอกันเสาร์นี้บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นไทยรัฐศึกนี้เพื่อแฟนมวยเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีอะไรกันครับ